มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับสำหรับการต่อลมหายใจของครอบครัวน้องนับจากกรุงเทพมหานครนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อเพราะวันนี้ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
พันบาท

บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาละครับพร้อมที่จะฟังเฉลยไหมครับ

ถ้าเฉลยออกมาแล้วโรคหัวจงหัวใจไม่เป็นไรนะแม่

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ขนมข้อใดต่อไปนี้ไม่ได้ใช้มะพร้าวทึนทึกเป็นส่วนประกอบ

ซึ่งคุณพ่อเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ไอศครีมกะทิสดซึ่งเป็นคำตอบที่

ไอศครีมกะทิสดนะครับ

มะพร้าวทึนทึกนี่ก็คือมะพร้าวปานกลางไม่แก่และไม่อ่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณพ่อสามารถต่อลมหายใจและต่อชีวิตให้กับครอบครัวได้นะครับถูกต้องครับรับเงินรางวัลนะครับ ห้าพันบาท
พร้อมที่จะฟังเฉลยข้อที่สองนะ

เลือกเรื่องนครปฐมซะด้วย

คำถามสำหรับเรื่องจังหวัดนครปฐมมีดังนี้ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมคนปัจจุบันมีชื่อว่าอะไร
ตอบข้อสองค่ะ นายชาญ ณ เอี่ยมแสง
ตัวเลือกที่สอง นายชานะเอี่ยมแสงซึ่งเป็นคำตอบที่

หมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาทและเราไปลุ้นเงินแสนและเงิน

เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ที่สี่สิบห้าตอนนี้ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เรามาฟังคำตอบสำหรับฝั่งด้านนี้บ้างนะครับ
ฝั่งลูกชายแล้วก็คุณแม่นะครับ
เป็นเรื่องถนนพัฒนาการครับ
ถ้าข้อนี้สามารถตอบถูกนั่นหมายความว่า
คว้าเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
แล้วถ้าเป็นไปได้มาลุ้นต่อในข้อที่สี่
ว่าจะได้เงินล้านกลับบ้านหรือไม่ในวันนี้นะครับ
จะสามารถไปซื้อเครื่องที่ช่วยหายใจให้กับคุณแม่ได้หรือไม่
เอาละครับสำหรับคำถามเรื่องนี้คือ
ถนนพัฒนาการมีระยะทางประมาณกี่กิโลเมตร

ซึ่งน้องนับเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
กิโลเมตรซึ่งเป็นคำตอบที่

คำตอบที่แท้จริงนั้นคือตัวเลือกที่หนึ่ง
ระยะทางประมาณ สิบจุดสาม กิโลเมตรครับ
เป็นถนนขนาดหกช่องทางจราจร
เริ่มจากทางแยกคลองตันจนกระทั่งบรรจบกับถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับ
ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราไม่ได้มีโอกาสลุ้นเงินล้าน
แต่เรายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไป
มาฟังเฉลยพร้อมกันในข้อสุดท้ายเลยนะครับ
ว่าข้อนี้จะสามารถพิชิตเงินแสนได้หรือไม่
กับคำถามในเรื่องโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
คำถามมีอยู่ว่า ตึกใดไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎ
เกล้า ข้อสาม ตึกศักดิเดช
ตึกศักดิเดตซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่

คำตอบที่ถูกต้องนั้นนะครับก็คือตึกสิรินทรนะครับ
ตึกสิรินทรนั้นอยู่ในโรงพยาบาลราชวิถี
ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับบ้านของน้องนับ
นะครับก็ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาทครับ
ผมเข้าใจนะในความหวังที่มาในรายการเกมต่อชีวิต
ก็มันเป็นทางหนึ่งทางใดก็แล้วแต่เนอะ
ที่มันจะย่นระยะทางในการหาเงินไปต่อชีวิตของพวกเราได้
จงภูมิใจนะว่ามีลูกที่ดี
วันนี้เราอาจจะพลาดในเงินแสนพลาดในเงินล้านไป
ถึงแม้ว่าจะได้เพียงแค่เงินหมื่นเท่านั้น
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำให้กับพ่อและแม่
มีมูลค่ามากกว่าเงินทองมากนักนะครับ
นับ ด้วยความกระตันยูของนับเนี่ยพี่เอมั่นใจนะ
แล้วพี่เอเห็นมามากต่อมากแล้วครับ
ว่าความกระตันยูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้

หนูสู้ต่อไปนะ แต่ไม่เป็นไร ครับผม
เพราะว่าข้างกายเราก็มีกำลังใจที่ดีด้วย นะ
รอชิดาอย่าทิ้งกันนะ นะครับอยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ

แล้วผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นทั้งสองท่านเลยนะครับ
ด้วยแรงกระตันยูของลูกชายขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ให้เกียรติกับรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อนครับกับเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
ครับก็ดีใจนะครับที่อย่างน้อยตอบถูกสองคำถามแล้วได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ซึ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ครับก็อย่างน้อยก็เอามาต่อชีวิตให้กับครอบครัวของผมได้

ค่าดูแลแม่ ค่าแพมเพิร์สค่าอาหาร

ก็จะดูแลแม่และพ่อต่อไปให้ดีที่สุดครับผม